เราไปติดตามนะครับสถานการณ์การเคลื่อนขบวนของกลุ่มทะลุฟ้าที่ตอนนี้
ปรับแผนจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะครับสวัสดีครับ ครับคุณนัทพงศ์ครับ
ขณะนี้และขณะนี้ผมอยู่หัวขบวนที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านพักของพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้กลุ่มทะลุฟ้านั้นเดินทางมาถึงแยกอุรุพงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยตลอดการเดินขบวนคุณผู้ชมครับจะมีประชาชนที่อยู่สองฝากฝั่งถนนเนี่ย
คอยให้กำลังใจกับกลุ่มมวลชนที่อยู่ลักษณะนี้อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงกลุ่มทะลุฟ้านั้น
ได้นำเอาป้ายข้อความต่างต่างมาร่วมเดินขบวนด้วยโดยเฉพาะมีแมสคอตลักษณะแบบนี้ครับ
ตุ๊กตาลักษณะแบบนี้ที่มีการนำเอาตัวหุ่นมานั่งกับรถวิวแชร์แล้วมีน้ำเกลือที่เป็นสีเลือดนะฮะ

นำมาเป็นสัญลักษณ์ในการโจมตีการทำงาน
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีด้วยนั่นเองครับ

จากกลุ่มสตาฟของกลุ่มทะลุฟ้าบอกว่า
มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มมวลชนกับเจ้าหน้าที่
ที่บริเวณแยกยมราชอยู่ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
แต่ณขณะนี้กลุ่มที่อยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งเป็นกลุ่มด่านหน้านั้น
ยังเดินทางไปไม่ถึง
ตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายครับเนื่องจากว่า
กลุ่มมวลชนเนี่ยตอนแรกนัดหมายจะเคลื่อนพลกันไปที่
บ้านพักของพลเอกประยุทธ์ที่อยู่ในค่ายทหาร
แต่สุดท้ายแล้วมีการแกล้งกับกลุ่มทางเจ้าหน้าที่
สุดท้ายเคลื่อนพลไปที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลครับคุณนัทพงศ์ครับ

มีรายงานมาว่าบริเวณธรรมเนียบรัฐบาล
ตำรวจเข้าไปมีวางมาตรการป้องกันอะไรยังไงรอไหมฮะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการวางแนวป้องกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และมีการปะทะกับกลุ่มมวลชนบ้างประปาอยู่บริเวณตรงหน้าแล้ว
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีการเสริมกำลังเข้าไปบริเวณด่านหน้าเป็นจำนวนมากแล้วครับ

พากันขนขบวนไปรักษาการไว้ที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณณัฐพงศ์ครับ ค่ะ ภาพซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นนะนี่คือถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลแล้ว ค่ะ
นี่ครับถ้าผ่านจุดนี้ไปอีกนิดเดียวก็คือธรรมเนียบรัฐบาล

มาอยู่แล้วนี่ฮะกล้องแพนนะฮะดูแน่ฮะ
และเห็นกำลังไหมครับมีชั้นหนึ่งมีชั้นสอง
โอ้โหแสดงว่าคือ ถูกต้องครับ
เป้าหมายกันตอนนั้นสดเลย
ตอนขึ้นขบวนเริ่มขึ้นขบวนเลยนะครับคุณวรพรฮะ
คุมฝูงชนก็ต้องปรับแผนกระทันหันด้วยนะคะ

เอาละค่ะ ตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถผ่านแยกอุรุพงศ์

ภูริพัฒน์ยังคงเกาะติดอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้านะฮะ
เดี๋ยวถ้ามี ขออภัยครับมีความคืบหน้า
เราจะรายงานเข้ามาอีกทีหนึ่ง ค่ะ